คุณผู้ชมซุปตาเขามูกันทั้งนั้นค่ะ

แกบอกเลยพี่เนี่ยมูก่อนการก่อนใคร
ก่อนเนิ่นนานมาแล้ว
จนกระทั่งได้แฟนก็คือสามีพี่เคนธีรเดช

ใช่บอกเชอรี่ก็ต้องสู้หน่อยนะคะ

แล้ววันที่ไปสัมภาษณ์คือสัมภาษณ์ที่สารหลักเมืองใช่ไหมคะ

เดี๋ยวไปฟังแกเล่าดีกว่าแกเล่าแบบสนุกมาก

เรื่องฤกษ์เรื่องชัยเรื่องแบบอะไรอย่างเงี้ยพี่แบบซีเรียสอะ ซึ่งพี่เคนก็ ซีเรียสอะ
บอกว่าพอเรื่องนี้นะแม่จะต้องตื่นเช้าแบบว่าคือแบบไม่ได้เรื่องนาฬิกาต้อง
เปล้งอะไรอย่างเงี้ยพอขับรถออกจากบ้านปุ๊บ รถติดชั่วโมงนึงฉันก็เลยพี่ก็แบบอุ้ยตายแล้วทำ
ยังไงเลิกคือแปดโมงแปดโมงเหมือนกันซึ่งพี่ก็เลยวกรถกลับแล้วก็
มาจุดทูปที่บ้านถวายแบบคือไหว้กลางแจ้งเลย ตั้งใจไปแล้วแต่อาจจะไม่ทัน
ติดพระพรหมเอราวัณ นะคะถึงรถติดไหมพี่พี่ตื่นเช้ามากพี่จะต้องไปให้ได้ เพราะว่าเราอาชีพเนี้ยเนอะ พระพรหมเอราวัณ
การแสดงเราก็ นับถือองค์พระพิคเนตเอาจริงก็ขอทุกอย่างโดยรวมนะการงานชีวิต
สมัยก่อนก็เป็นความรักอะไรอย่างเงี้ย ความรักเลย

เออ
บอกว่า เออ แกแบบเมาส์แบบแกสายมูจริง
ตีเนี่ยแกบอกด้วยนะคะรายละเอียดเดียวแบบเอาดอกไปกี่วันนู่นวันนี้
วันนู่นวันนี้วันศุกร์นะ นี่หนูก็ตามสายพี่หน่อยเหมือนกันนะตรง
ราวัณพระตรีมูรติพระพิคเนตน่ะชี้เป้าแล้วนะ จะไปไหนไปแยกราชประสงค์ กลับก่อนนะ เหรอซื้อดอกไม้จะไป
ไหว้ขอบ้าง โถเอ๋ย